คุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
เนวัดดาวที่เป็นเน็ตไอดอลได้มีการใช้ปืนยิงศีรษะตัวเอง
ตำรวจก็ตามหาตัวว่า ยิงจริงหรือว่าเป็นการสร้างกระแสนะคะ ครับ
แต่ว่าล่าสุดวันนี้ค่ะเนวัดดาวได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอโทษต่อสังคมที่ก่อเหตุนี้
ที่ทำลงไปไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตายค่ะ
แต่ทำลงไปเพราะว่ามีปัญหาเกิดความเครียด
มีปัญหาเรื่องของครอบครัวและมีปัญหาหนี้สินด้วยค่ะ
นายมะครินพุ่มสะอาดหรือเนวัดดาว
ได้ปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากเข้ามอบตัวกับตำรวจนครบาลบางยี่ขัน
พร้อมของกลางคืออาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสองสอง
หลังจากได้ใช้อาวุธปืนจ่อยิงศีรษะตัวเอง
และถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา

ก็ได้พูดถึงสาเหตุที่ใช้ปืนยิงเข้าที่บริเวณเหนือคิ้วขวาค่ะ
บอกว่าเนื่องจากเครียดมีปัญหาหนี้สิน
มีปัญหาชีวิตที่ไม่สามารถทำหน้าที่สามีหรือพ่อที่ดีได้
ไม่ได้มีเจตนาคิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตาย
เพียงแค่ทำร้ายตัวเองเพื่อให้หายจากอาการเครียดเท่านั้น
ส่วนปืนที่ใช้ยิงซื้อมาจากนายวิโรธยิ่งเจริญ
ซึ่งยังไม่มีการขออนุญาตที่ถูกต้อง
พร้อมฝากขอโทษทุกคนและสังคมถึงการเผยแพร่ในพฤติกรรมดังกล่าว
และฝากถึงเยาวชนที่ติดตามผลงานให้จดจำแต่สิ่งที่ดี
ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่สมควรเอาเยี่ยงอย่าง
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าขอให้สังคมให้โอกาส
เนื่องจากนายมะครินได้สำนึกผิด
พร้อมเตือนประชาชนอย่าส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลที่ผิดกฎหมาย
เพราะจะถือว่ามีความผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงอาวุธปืนโดยใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหรือหมู่บ้านค่ะ